ท่านผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับ
มีรถบรรทุกข้าวโพดเนี่ยพุ่งตกลงไปในเหวนะฮะ
ค่ะคนขับนี่เสียชีวิตร่างนี้แหลกอยู่คาซากรถนะครับ
เกิดขึ้นบ่ายวันนี้ครับอุบัติเหตุในครั้งนี้
นี่เป็นภาพจากมุมสูงด้านบนนะครับจะเห็นพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วทีมแพทย์ทีมกู้ภัยเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ไปถึงต้องเอาเครื่องตัดทาง
ไปช่วยคนที่ติดอยู่ในรถก่อนนะครับสพบหลวงที่อำเภอฮอด

ผู้ที่ติดอยู่ในรถบรรทุกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย
พลิกคว่ำลงข้างถนนนะฮะเป็นถนนสายกองลอยห้วยห้อม
ตำบลห้วยห้อมอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ห้องศรนะฮะ
ซึ่งเป็นพื้นที่เขตติดต่อสามอำเภอนะครับ
ทั้งอำเภอฮอตอำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่ลาน้อยนะครับ
พบว่าที่เกิดเหตุมีรถบรรทุกคันนี้นะครับ
บรรทุกข้าวโพดมานะฮะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกลงไปในลำห้วย
คนขับติดอยู่หน้ารถแต่ว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
เพราะว่าหน้ารถนี่พังยับเยินไปหมดเลยนะครับ
กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมาก็ทราบว่าชื่อนายสำรานธานา
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับเป็นชาวบ้าน บ้านอมขูดนะครับ
กองแขกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ คือนายสำรานเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมนอกจากจะเป็นพนักงานขับรถของหมวดการทาง
ก็ไปขับรถบรรทุกข้าวโพดให้กับญาติด้วยนะคะ ญาติก็บอกว่าเอ๊ะ
ช่วงสองวันนี้หายตัวไปติดต่อไม่ได้ญาติก็ออกตามหา
จนเจอว่ารถบรรทุกข้าวโพดประสบอุบัติเหตุ
เนื่องจากว่าเพลาของรถหลุดค่ะทำให้เบรกไม่ได้
ก็พุ่งตกลงไปลงลำห้วยลึกเลยนะคะ ครับ
ไม่สามารถนำร่างขึ้นมาได้ด้วยก็ต้องขอความร่วมมือไปที่กู้ภัยให้ช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันแบบทุลักทุเลเส้นทางตรงนี้ลำบากค่ะ
แล้วเหวลึกค่ะใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ
กว่าจะนำร่างออกมาจากซากรถได้เจ้าหน้าที่ก็ให้นำศพส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้ญาติติดต่อรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อค่ะครับ